ที่แม่แพทย์กันบ้างดีกว่านะคะบ้านนี้เนี่ยดูเหมือนว่าหลายคนกำลังลุ้นให้พ่อเบ้นกับแม่แพทย์เนี่ยเขากลับมาคืนดีกัน
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดจากภาพภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่เลยเจ้าตัวชี้แจงนะว่าไม่ใช่วันเกิดใครหรอก
แค่ฉลองที่ลูกที่ลูกเนี่ยไปโรงเรียนแล้วไม่งอแงเน้นย้ำนะคะว่าไม่ได้คืนดีกัน
แถมแพทย์ยังฝากบอกเบ้นตรงว่าติดลูกมากเรื่องมารับสลับกันได้แต่ไม่ใช่ทั้งหมดทุกวัน
เพราะได้ตกลงกันเอาไว้ก่อนแล้วค่ะ
อยากให้รางวัลเขาเฉยว่าเขาแบบเก่งอะไปโรงเรียนไม่ลงไม่ร้อง
แล้วก็เลยว่าเออสั่งเค้กเป็นเค้กวุ้นมาแค่นั้นเอง
แล้วเพราะเอิญว่าวันนั้นเนี่ยที่ได้อยู่พร้อมหน้ากันเพราะว่าคุณพ่อเขาไปรับก็ถ่ายรูปพร้อมหน้าพร้อมตาแค่นั้นเองค่ะ
ไม่มีอะไรเลยหลายคนเข้ามาแสดงความยินดี ว่าหยุดยินดีก่อน
ก็แค่แบบทำหน้าที่พ่อแม่เฉยจ้ะแต่เราก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ต้องดราม่านะตัวคุณพ่อ
พี่เบ้นเองไม่ต้องดราม่าเพราะแพทย์ติดลูกมาก ต้องพูดตรงนี้เลย
หลายคนไม่ต้องไปดราม่าแทนนะคะที่คุณพ่อเขาไม่ค่อยได้ไปเจอคุณลูกเนี่ย
คือแพทย์เนี่ยห่วงลูกมากไงอยากเจอลูกตลอด
แล้วก็คุณเบ้นไม่ค่อยว่างคือต้องไปตามดูในคลิปที่เธอถ่าย
คือไปนั่งรอด้วยกันน่ารักมากน่ารักมาก